ส่วนเรื่องของผู้ชายคนนี้นะคะก็ต้องบอกว่า อยู่ด้วยความหวาดระแวงล่ะค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่เขากำลังจะถอยรถเข้าบ้าน
แล้วก็มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาดักยิงถึงหน้าบ้าน
ซึ่งผู้ที่ประสบเหตุเขาเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการล่าแต้ม
เนื่องจากใกล้วันสถาปนาสถาบันการศึกษาชื่อดังย่านปทุมวันค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากในบ้านนะคะที่ตำบลบางรักบางบัวทองนนทบุรี
ข้างนอกเนี่ยยิงปืนสกราดดังสนั่น
หลายนัดเลยนะคะอันนี้คือภาพด้านนอก
จะเห็นมอเตอร์ไซค์แบบออโตเมติกแล้วมีผู้ชายสวมชุดดำสองคน
ขี่ผ่านมาช่วงก่อนที่จะเกิดเสียงปืนดังขึ้น
แล้วเดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมค่ะวงจรปิดในซอยเนี่ยค่ะ
อะไรบางอย่างแล้วก็ลงมือ
ล่าสุดตำรวจสพบังบัวทองและชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
รอยกระสุนปืนในบ้านผู้เสียหายค่ะ
ซึ่งถูกยิงเข้าที่กระจกหน้าและกันชนหน้ารถ
เป็นรูเลยนะคะเนี่ยค่ะห้าจุดด้วยกัน
รั้วหน้าบ้านก็มีรอยกระสุนปืนอีกหนึ่งแห่งด้วย
รถโดนไปห้านะคะแล้วก็รั้วโดนอีกหนึ่งนะคะ
ส่วนลานหน้าบ้านพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่
ก็เก็บเอาไว้ไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานรอบบ้านเพิ่มเติมด้วย
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนั้นกำลังถอยรถเข้าบ้าน
แล้วเห็นคนร้ายเนี่ยชักปืนสาดเข้ามาค่ะ
หลายนัดเลยนะคะเขาเลยถอยรถ
ก็คงด้วยความรวดเร็วแบบยังไงก็ต้องถอยมาก่อนนะคะ

รีบเปิดประตูลงจากรถเพื่อหลบหนี
ซึ่งตัวเขาเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยถูกนักศึกษาต่างสถาบัน

ตัวเขาเองจบจากเทคโนโลยีปฐุมวัน

ควักอะไรไม่รู้ครับตรงเอว
ผมก็เหยียบคันเร่งสุดเลยถอย

แล้วผมก็ตะโกนให้แฟนปิดประตู
ระหว่างแฟนปิดประตูมันก็ยิงเข้ามา
นัดแรกแล้วก็ตามด้วยอีกสี่นัด
ให้ผมคิดประมาณ สามสี่ ปีครับ
แต่ถ้าถ้าถ้านับกันจริงผมจบมาแปดปีแล้ว

แล้วก็วันสถาปนาของ

แต่ก็ยังมีการขายข้อมูลให้นักศึกษารุ่นใหม่
มาสร้างความเดือดร้อนในลักษณะแบบนี้อยู่ค่ะ